ตั้งแต่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
หลายพื้นที่มีฝนตกลงมาซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์
โดยเฉพาะเหนือและอีสานก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่ช่วยบรรเทาสถานการณ์ความร้อน

นะครับอากาศดีแบบนี้ทางสอดร.
ก็เชิญชวนให้คุณผู้ชมได้ชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
สัปดาห์นี้มีหลายปรากฏการณ์เลยทีเดียว
ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ได้ทราบกันวันพรุ่งนี้

หนึ่งปรากฏการณ์ที่อยากจะเชิญชวนผู้ชมได้ชมกัน
เป็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าดาวเคราะห์ชุมนุมนะครับ
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจ
หนึ่งปรากฏการณ์จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่
ต่อเนื่องยาวไปถึงวันที่ยี่สิบนะครับ

แก่ดาวพฤหัสบดีดาวสุกแล้วก็ดาวเสานะครับ
แล้วก็มีดาวเริกอีกหนึ่งดวงก็คือดาวแอนทาเรสนะครับ
ซึ่งเป็นดาวเริกที่อยู่ในกลุ่มดาวแมงป่อง
ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าครับ
ดังนั้นการปรากฏของดวงดาวทั้งสี่กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้เรานั้นเห็นท้องฟ้านั้นมีความสวยงามกว่าปกติ
ใครที่อยากที่จะเห็นรายละเอียดชัดเจนเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะใช้กล้องส่องดูดาวเนี่ยนะครับ
ก็จะสามารถที่จะเห็นเรื่องของรายละเอียดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าปรากฏการณ์นี้

เพราะว่าแน่นอนครับบางพื้นที่ก่อนหน้านี้มีฝนเข้ามาปกคลุมนะครับ
ดังนั้นจากการตรวจสอบครับภาพรวมแล้วสถานการณ์ฝนในเมืองไทยลดลงก็มีอยู่บางพื้นที่
ก็คืออีสานตอนบนเท่านั้นที่ยังคงมีโอกาสมีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนก่อตัวอยู่นะครับ
ในค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ส่วนอากาศก็เย็นๆสบายๆในพื้นที่ภาคเหนืออีสานนะครับ
ตอนกลางวันก็ยังคงร้อนอยู่เพราะว่าแดดนั้นค่อนข้างแรงท้องฟ้าเปิดนะครับ
มาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับภาคเหนือครับอากาศเย็นนะครับมีมีหมอกนะครับต่ำสุด สิบสอง สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสยอดดอยครับยังคงมีโอกาสหนาวจัดนะครับต่ำสุด สาม องศาครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็พบว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับยังคงมีเมฆเป็นบางส่วนแล้วก็มีหมอกครับต่ำสุด สิบแปด สูงสุด สามสิบหก นะครับยอดภูมีอากาศหนาวครับต่ำสุดประมาณ เก้า องศาเซลเซียส
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกนะครับในวันพรุ่งนี้ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนแล้วก็มีหมอกฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยสิบของพื้นที่นะครับต่ำสุดยี่สิบเอ็ดสูงสุดสามสิบหกครับคลื่นประมาณหนึ่งเมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็พบว่าฝนนั้นอยู่เพียงแค่ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝั่งอันดามันฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบห้า คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
กรุงเทพมหานครนั้นพบว่าโอกาสเกิดฝนยังมีอยู่นะครับประมาณร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ